ทีนี้ไปที่จังหวัดชายภูมิกันดีกว่าเพราะชาวบ้านเขาออกไปหาเทา
เทาคืออะไรเขาบอกว่ามันคือสิ่งที่ขายแล้วสร้างรายได้ได้ดีทีเดียวจ้าไปดูกัน
นี่ไงเขาออกมาหาเทากันในน้ำแบบนี้

มันเขียวมันไม่เห็นจะเทาเลย

มันไม่ใช่สีมันชื่อว่าทา

จ้าไปตามชาวบ้านเข้าไปแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยมันจะมี

นี่คืออยู่ในพื้นที่บ้านภูเขาทองตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ

ไปเก็บเทาเพื่อส่งขายสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวเลยนะจ๊ะ
อะคุณชนะคุณชิสาคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเทาไม่เห็นจะเทาเลย

ก็มันเขียวแต่มันชื่อเทาหรือบางคนเรียกว่าเตา

เตาหรือเทาเนี่ยมันคือสาหร่ายน้ำจืดสีเขียว

ษณะเขาจะเป็นเส้นเล็กยาวคล้ายเส้นผมอะค่ะ
แต่ว่ามันจะเป็นสีเขียวสดสีเขียวเหมือนสาหร่ายเลย

มักจะอยู่ในหนองน้ำหรือว่าแหล่งน้ำที่ใสสะอาดและเป็นน้ำนิ่งนะคะ

และจะอยู่ในระดับน้ำที่มันไม่ลึกมากแบบนี้ด้วย

สาหร่ายชนิดนี้คนมักจะนำไปประกอบอาหารเอาไปบริโภคกันเยอะเพราะว่า
สาหร่ายนี้คือมีโปรตีนสูง

มีสารอาหารมีใยอาหารและมีประโยชน์ในตัวเองเยอะมาก

คุณบัวเรียมจำปานะคะหนึ่งในเกษตรกรคนที่เก็บเทาขายเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเขากับเพื่อนคนอื่นเนี่ยนะเก็บสาหร่ายขายได้ในราคาถุงละ
บาทยี่สิบบาทแล้วหนึ่งวันนะคุณ
เขามีรายได้ประมาณวันละสองร้อยบาทเลยนะ

เป็นรายได้ที่ดีแล้วไม่ต้องเหนื่อยลงแรงเยอะแค่นี้เอง
ก็แค่ไปเก็บให้มันปล่อยให้มันขึ้นตามธรรมชาติ

แค่ลงแรงเล็กน้อยก็เก็บขึ้นมาได้แล้ว
แล้วก็สาหร่ายเทาที่เก็บมาเกินเนี่ยนะบางทีมันเยอะมาก
เขาก็จะเอาไปทำทานกันเองในครอบครัว
เอาไปประกอบอาหารเป็นเมนูมีทั้งลาบเทาอะไรต่าง
แกงเทาอะไรอย่างนี้เขาบอกมันอร่อยนะคุณ
ไปทำทั้งลาบแล้วก็แกง

ถ้าเกิดวันไหนที่มันเยอะมากแล้วก็ขายแล้วก็แบ่งมากินด้วย

คุณดูนะลาบเทาของเขาเป็นแบบนี้

ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถหารายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวได้
ในชาวบ้านในพื้นที่ภูเขาทองจังหวัดชายภูมินี่แหละ

อาหารพื้นบ้านอร่อยเสมอนะคะ